คนร้ายเข้าไปชิงทองได้ไปหกเส้นก็จริง แต่เจ็ดชั่วโมงถูกจับครับ ครับ
นี่เป็นปฏิบัติการที่ตำรวจสพดอนหัวล่อครับเข้าจับนายคำจันทร์ราชสมบัติอายุ ยี่สิบสาม ปีเขาเป็นชาวสปปลาวนะครับ
ใช้ปืนนะครับเข้าไปจี้ชิงทรัพย์ชิงทองในห้างทองพรไพลินที่ตะบลนาป่าอำเภอเมืองชนบุรีหกโมงเย็นของเมื่อวานนี้
พอก่อเหตุเสร็จนะสงสัยคงไปขายทองได้พาแฟนสาวไปสวีทกันเชียวในโรงแรมในเมืองชนบุรี
จับได้ในห้องแบบนั้นเลยนะฮะ
พร้อมสร้อยของกลางนะครับ
หนักเส้นละหนึ่งบาทสี่เส้นแล้วก็ปืนปลอม

ต้องการเอาเงินไปใช้หนี้รุ่นพี่หนึ่งหมื่นบาท

ก็เลยเอาปืนปลอมเข้าไปก่อเหตุ

ขายไปแล้วสองเส้นเงินที่ได้ก็เอามาเปิดห้องพักนี่แหละ
ตั้งใจว่าเดี๋ยวถ้าเช็คเอาท์แล้วจะหนีกลับประเทศ